ซึ่งล่าสุดนั้นก็มีผู้เสียชีวิตแปดคนแต่ว่าสาเหตุนั้นยังไม่สามารถสรุปได้นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งตำรวจเองรวมทั้งเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานนะคะ
เข้ามาดูที่เกิดเหตุเบื้องต้นตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะ
เกิดเหตุขัดข้องจนก่อให้เกิดผู้มีมีผู้เสียชีวิต แปด คนเมื่อคืนที่ผ่านมาได้นะคะ
ซึ่งผู้รักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบาลพร้อมผู้ที่เกี่ยวข้องวันนี้ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบด้วยค่ะ
พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
พลตำรวจตรีเจริญศรีสสลักษณ์ผู้บังคับการตำรวจนครบาล
พร้อมเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
เดินทางมาที่อาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่
เพื่อร่วมสอบปากคำพยานและบุคคลที่เกี่ยวข้องกับเหตุระบบป้องกันอัคคีภัย
ที่ชั้นใต้ดินของธนาคารขัดข้อง
จนมีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ
พลตำรวจตรีเจริญกล่าวว่าจากการสอบปากคำผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
ญาติของผู้เสียชีวิตและเจ้าหน้าที่ธนาคารกว่า สิบ คน
และได้ว่าจ้างผู้รับเหมาช่วงดำเนินการต่อค่ะ
เจ้าหน้าที่ธนาคารวิศวกรอาคารผู้วางระบบความปลอดภัย
และผู้เชี่ยวชาญมาสอบปากคำ
เพื่อที่จะหาสาเหตุว่าเกิดจากความประมาทหรือว่าอุบัติเหตุนะคะ
พร้อมยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ค่ะ
และยังไม่พบการเชื่อมโยงของเหตุเพลิงไหม้
เมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อย
ขณะที่เจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน
เจ้าหน้าที่ฝ่ายโยธาสำนักงานเขตจตุจักรกรุงเทพมหานคร
จะเข้าตรวจสอบเก็บหลักฐานรวมถึงเครื่องมือ
นำไปใช้ดูแลระบบป้องกันอัคคีภัยในช่วงบ่ายนี้นะคะ
ศูนย์เอราวันสำนักการแพทย์กรุงเทพมหานคร
เมื่อเวลาแปดนาฬิกาวันนี้
มีตัวเลขผู้เสียชีวิตอยู่ที่ แปด คนสำหรับเหตุการณ์นี้นะคะ
เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ห้า คน
เสียชีวิตที่โรงพยาบาลสามคน
ส่วนผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและยังนอนรักษาตัวในโรงพยาบาล

สำหรับผู้เสียชีวิตทั้งหมดถูกส่งมาชันสูตร
สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะคะ
โดยพลตำรวจตรีพรชัยสุธีรคุณ
ผู้บังคับการสถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจระบุว่า
การชนสูตรจะเริ่มต้นบ่ายนี้ซึ่งคาดว่าจะใช้เวลาไม่นานค่ะ
เบื้องต้นยังไม่พบบาดแผลของผู้เสียชีวิต
และจะต้องทำการพิสูจน์ทราบว่าผู้เสียชีวิตนั้น
เสียชีวิตจากการสูดดมก๊าซไพโรเจนที่ใช้ในระบบดับเพลิงของตัวอาคารหรือว่าได้รับสารเคมีชนิดใดค่ะ